ไปติดตามความขึ้นไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ

มิรวรรณรายวัชผู้ฝึกสอน
ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่เลยนะครับ

เดินทางไปที่ประเทศมาเลเซียแล้วนะครับ
โดยรายวัชก็พูดถึงความพร้อมในเกมนี้ว่า

แล้วก็รู้ว่าจุดแข็งจุดอ่อนนั้นเป็นอย่างไร
เหมือนอย่างที่ซ้อมกันมาเชื่อว่าจะได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับมาที่ประเทศไทยครับ

ทีมชาติไทยนั้นจะมีการแวะจอดพักที่สมุยนะครับ
จากนั้นจะเดินทางไปยังกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียต่อทันที
ก็ใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยรวมทั้งสิ้นก็ประมาณสัก สาม ชั่วโมง สี่สิบ นาที ถือว่านานพอสมควรสำหรับการเดินทางจากไทยไปมาเลเซียนะครับ
ทำให้เรื่องนี้นั้นหลายฝ่ายก็ไม่เห็นด้วย
แต่ว่าสารวัตรเดชมิตรกองกลางทีมชาติไทยมองว่าเรื่องนี้ไม่น่าเป็นปัญหาต่อการแข่งขัน
เชื่อว่าการเดินทางไปฟิลิปปินส์ในรอบแรกนั้นหนักกว่านี้นะครับ
ก็มองว่าหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นการเดินทางไปครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะนานหน่อยแต่ก็ถือว่าโอเคสำหรับทีมชาติไทยครับ
ส่วนเรื่องของฉายาจอมแอสซิสต์นะครับที่แฟนบอลนั้นตั้งให้หลังจากที่เจ้าแคมป์สารวัตรนั้นจ่ายให้เพื่อทำประตูถึง สี่ ครั้งในรอบแรกนะครับเจ้าตัวก็ออกมาบอกว่าไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะครับเพราะว่าเขานั้น

บอกแล้ว ลงไปเล่น สิบเอ็ด คนเท่ากันก็ วัดกันในสนาม เก้าสิบ นาทีแค่นั้นเองครับ เกมนัดแรกของรอบรองชนะเลิศนะครับก็ไทยเจอกับมาเลเซียแข่งขันในวันที่หนึ่งธันวาคมครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ